เบื่อยังไงก็ต้องตามครับ

เพียงแต่ว่าช่วงนี้
ข่าวที่รายงานก็คือต้องจับตาดู

ตัวแปรของการเลือกนายก
ตัวแปรของการตั้งรัฐบาล
จับตาดูไปที่ ศาลรัฐมนูล
ที่คุณดอมรายงานไปเมื่อสักครู่
แล้วค่อนข้างจะแน่ชัดว่า
เวลาที่ศาลจะมีมติว่ารับหรือไม่รับคำร้อง
เพราะว่าจะต้องให้องค์คณะชุดเล็ก
พิจารณารับคำร้อง
พิจารณาเสียชั้นหนึ่งก่อน
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ครับ

ยุติในการเลือกนายก ในการตั้งรัฐบาล
ก็ได้หยุดพัก ได้มีเวลาหายใจหายคอกันสักพักหนึ่งก่อน
เพราะว่าการประชุมของแปดพักที่นัดหมายกันเมื่อวาน
ตอนบ่ายก็ยกเลิก
การประชุมสภาที่จะโหวตกันใหม่วันพรุ่งนี้
ประธานก็ขอให้เลื่อนออกไปก่อน
การประชุมสามฝ่ายที่ตกลงกันไว้เมื่อวานก็ยกเลิกเอาเป็น

ให้ได้มีเวลาตั้งหลักกันใหม่
ถอยกลับไปตั้งหลักกันใหม่
ได้มีเวลาหายใจหายคอ
ฉะนั้นระยะที่หยุดพักรอว่า จะได้โหวตกันเมื่อไหร่
สารรัฐมนูลวินิจฉัยยังไง
ให้เสนอชื่อซ้ำได้ไหม
ในกรณีที่รอบแรกไม่ผ่าน

ระหว่างมติของ
รัฐสภาที่ลงไปแล้ว
กับมีผู้ไปร้องเรียนว่า
มติที่ว่านั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้อง

ควรที่จะตั้งสติ
แล้วติดตามเรื่องที่กำลังจะเป็นผลกระทบสำคัญ
ต่อปัญหาความล่าช้าของการตั้งรัฐบาล

ที่ได้พูดคุยกับบุคคลในวงการธุรกิจ
ได้พูดคุยกับนายกสภาอุตสาหกรรม

ประธานสภาหอการค้า
ได้พูดคุยกับบุคคลในวงการธนาคาร

เขาเป็นห่วงว่าถ้าตั้งรัฐบาลยิ่งช้าออกไปเนี่ย
ปัญหาเศรษฐกิจมันจะยิ่งหนัก

เพราะความไม่แน่นอนทางการเมือง

ที่จะมาแก้ไขกันทีหลัง

มันก็จะนำไปสู่ความเดือดร้อน
ของประชาชนทุกสาขาอาชีพ

วันสองวันที่ผ่านมาไม่รู้ใครไปพูดอะไรยังไง
ว่า ถ้าจะไม่ให้มีปัญหาในการเลือก นายก
รอไปอีกสิบเดือน พฤษภาปีหกเจ็ด
รอให้สวชุดนี้ พ้นหน้าที่ไปก่อน
และถึงยังไม่พ้นหน้าที่
ต่อให้รักษาการเป็นสวอยู่ต่อไป
แต่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกนายก
การเลือกนายกก็ขึ้นอยู่กับสอสอ
แล้วก็สสตั้งสามร้อยกว่าคนเป็นเสียงข้างมาก
ก็เห็นตรงกันอยู่แล้วว่าจะดำเนินการยังไง
จะได้ตั้งรัฐบาลกันยังไง
ฉะนั้นบางคนบอกว่าโฮ้ย
รอกันมาตั้งแปดเก้าปีแล้ว
ทำไมจะรออีกแปดเก้าเดือนไม่ได้

ผมคิดว่าข้อเสนอนี้เนี่ยเป็นข้อเสนอเชิงประชดประชัน แดกดัน
ประชดประชัน เอาเข้าจริงๆเนี่ยมันไม่มีทางจะเป็นอย่างนั้นหรอกครับ
แต่นี่สมมุตินะ สมมุติว่ามันลากยาวไปถึงตรงนั้นจริงเนี่ย
มันจะเกิดอะไรขึ้น ยุ่งเลยล่ะครับ
วันนี้เนี่ยอยากให้ดูหัวข่าว เศรษฐกิจของไทยรัฐ
สามเลขาหน่วยงานหลักของประเทศ วันว่าประเทศจะพังเสียก่อน
สามเลขาที่ว่าก็คือเลขาสภาพัฒน์ เลขาครมเลขากฤษฎีกา
เอาเลขาสภาพัฒน์ก่อน คุณดนุชา พิชยนันท์ คนขวามือนี่แหละ
ท่านบอกว่า มันจะกระทบกับการจัดทำงบประมาณถึงสามปีใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ตั้งแต่งบประมาณปีหกเจ็ดปีหกแปดปีหกเก้า
เพราะการจัดงบประมาณเนี่ยเขาจัดข้ามปีกัน
ถ้าปีไหนได้รับผลกระทบมันก็กระทบเป็นลูกโซ่
กระทบต่องบประมาณก็คือกระทบต่อการใช้เงินของแผ่นดิน
เงินมันออกมาไม่ได้ โครงการต่างย่ำแย่หมด
งานการผู้รับเหมาทั้งหลายการจ้างงานทั้งหลายชะลอออกไปหมด
อะแล้วเศรษฐกิจมันจะอยู่ยังไง
นี่ท่านเลขาบอกว่าที่จะกระทบตามมากระทบกับการเจรจาการค้ากับต่างประเทศ
จะไม่สามารถขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรี รักษาการได้
จะกระทบการค้าการลงทุนทำให้ประเทศไทยเสียโอกาสทางโอกาสที่ควรจะเป็น
รวมทั้งกระทบการแต่งตั้งข้าราชการระดับสูง
ที่เมื่อคอลโลมอเห็นชอบแล้วก็ต้องส่งให้กกต.

ไปถึงตรงไหนยังไง เสียหายต่อประเทศแค่ไหน
ถัดมาอีกคนหนึ่งเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
คุณนัจจารีเนี่ยบอกว่า
เมื่อล่าช้าออกไป ก็จะส่งผลกระทบต่อการบริหารราชการแผ่นดิน
โดยเฉพาะเรื่องงบประมาณนี่ก็ตรงกันเรื่องงบประมาณ

งบประมาณในการลงทุนโครงการใหม่ได้
ก็เหมือนเศรษฐกิจถูกแช่แข็ง

เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา
ชื่อปกรณ์นินประพันธ์

เรื่องผลกระทบต่อการจัดทำงบประมาณรายจ่าย
ที่ไม่สามารถทำต่อได้
แล้วจะกระทบต่อการลงทุนภาพรวมของประเทศ
และกฎหมายนโยบายใหม่เรื่องเศรษฐกิจ
ซึ่งต้องรอนโยบายใหม่ของรัฐบาลใหม่

คนสำคัญของหน่วยงานรัฐ

ถ้าตั้งรัฐบาลยืดเยื้อ
แล้วบ้าบอคอแตกกันไปรอไปตั้งสิบเดือน

มันคงไม่เพี้ยนไปถึงขนาดนั้นน่ะ

คือแค่ยืดเยื้อมา สองสาม เดือนเนี่ย

อาการที่คนเบื่อหน่ายเอือมระอาลำคาญ

นี่คือผลเสียที่กระทบต่อ การปกครองระบอบประชาธิปไตย
ประเทศไทยเสียเวลาใช้งบประมาณไปมากมหาศาลปลุกให้คน ตื่นตัวกับระบบประชาธิปไตย
ตื่นตัวกับการเลือกตั้ง แต่วันหนึ่งเล่นการเมืองกันเละเทะ
คนก็เบื่อหน่าย มันจะมีผลต่อระบอบประชาธิปไตย
คนรุ่นเก่านั้นไม่เท่าไหร่หรอกครับเขาชินแล้ว
ลูกลูกหลานหลานเราเนี่ย ที่เขาเพิ่งได้มีโอกาสเลือกตั้งเป็นครั้งแรก
เลือกตั้งครั้งแรก เลือกเสร็จแล้วก็เจอปัญหาอย่างนี้
เลือกเสร็จแล้วฝ่ายที่ได้เสียงข้างมากมา ตั้งรัฐบาลไม่ได้
แล้วกำลังจะพลิกคั่วพลิกกลับ
สำคัญนะครับ คนเหล่านี้เขาจะมีความรู้สึกยังไง

เรากำลังปลุกให้เขาให้ความสำคัญกับการเมือง
แต่ว่าเล่นการเมืองกันจนเลอะ
สุดท้ายขึ้นมาก็จะเกิดความเบื่อหน่าย รำคาญ เหนื่อยใจ
เอาละนี่คือ ขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ